คุณผู้ชมครับสารวัตรสิวต้องไม่ตายฟรีนะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตหนึ่งนาย

คนที่ก่อเหตุนั่นก็คือในหน่องนะฮะถูกวิสามันไปแล้วรุ่งเช้าแปดกันยายน
ล่าสุดครับบรรยากาศงานศพของสารวัตรสิวหรือว่าพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนั้น
วันนี้สวดศพเป็นคืนที่สามบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
บรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพสารวัตรสิวคืนที่สามครับคุณผู้ชม
ที่ศาลา สิบเอ็ด วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลองดูภาพบรรยากาศนะฮะคุณผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานนั้นเดินทางมา
ร่วมแสดงความอาลัยกันจำนวนมากนะครับ
ซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ทางคดีเนี่ยตำรวจก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ขยายผล
เพราะว่าสำนวนหลักการตายของสารวัตรสิวนั้น
ก็จะเป็นสำนวนที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
ในขณะที่เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ไป ร่วมงานในวันที่เกิดเรื่องคือที่เกิดเหตุนั้น เออ
ก็จะเป็นสำนวนที่อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
บรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับวันที่สามสำหรับงานสวดพระอภิธรรมศพสารวัตรสิว
ที่ศาลาสิบเอ็ดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก
ทีมข่าวได้พูดคุยกับดาบตำรวจสุทธิรักษ์ทองอุ่นหรือว่าดาบแจ็ค
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงที่หนึ่งกองกำกับการสองหัวหน้าทางหลวงมหาชัย
และดาบตำรวจธนโรธรัตนสิริสุรสินหรือว่าดาบเดี่ยวครับ
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง
กองบังคับการตำรวจทางหลวงบรมราชชนนีซึ่งทำงานใกล้ชิดกับสารวัตรสิว
ดาบตำรวจธนโรธเนี่ยถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ที่เปิดใจกับนักข่าว
วันที่รู้ว่าสารวัตรสิวโดนยิงตายเจ้าตัวร้องไห้เสียใจมาก
บอกว่า เป็นหัวหน้าที่ได้ใจลูกน้องทุกคนรักชื่นชมสารวัตรสิวเป็นอย่างมาก
แม้จะอายุ สามสิบ ต้นๆเองก็ตาม ลูกน้องหลายคนอายุมากกว่านะครับ แต่ก็ให้ความเคารพนะครับค่ะ ใช่ค่ะ
ดาบแจ็คเนี่ยเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อสารวัตรสิวบอกว่าทำงานด้วยกันมา
สารวัตรสิว อัธยาศัยไมตรีดีมาก เป็นกันเอง ไม่เคยให้ลูกน้องเรียกว่านาย
และมักจะเรียกลูกน้องซึ่งอายุเยอะกว่าว่าพี่ คือให้เกียรติให้ความเคารพ
และจะทักทายสวัสดีก่อนทุกครั้งไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้นมียศที่สูงกว่าเป็นหัวหน้า
ก่อนจะเสียชีวิตนั้นเพิ่งได้พูดคุยเรื่องการปรับปรุงป้อมทางหลวงครับ
ซึ่งเก่ามากแล้ว แล้วก็พยายามจะเสนอของงบประมาณเพื่อสร้างใหม่
ในขณะที่ดาบเดี่ยวครับดาบเดี่ยวก็คือดาบตำรวจธนโรธที่บอกว่า
เคยร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้
เล่าให้ฟังว่าตั้งใจจะทำหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีที่สุด
ตอนนี้เดินทางมาร่วมงานศพทุกวันเลยที่มีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ความประทับใจที่มีต่อผู้บังคับบัญชาสารวัตรสิวนั้น
ชื่นชมมากว่าสารวัตรสิวใส่ใจลูกน้อง
ดูสิครับคนมาร่วมงานสวดศพเนี่ยแน่นสาราทุกวันเลย
ใส่ใจรายละเอียดทุกเรื่องครับเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องงาน
ล่าสุดวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมา
สารวัตรสิวซื้อของขวัญวันเกิดให้ด้วยครับ
เป็นเสื้อกีฬาลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่ ลองฟังความประทับใจครับ
เสียดายครับเสียดายมากเลยครับเพราะว่า
มาเนี่ยยังบอกตรงๆว่าท่านเป็นคนที่ดี
ท่านจะไม่ให้เรียกนาย ท่านจะมาก่อนมาพูดเสมอก่อน
มาถึงก่อนเนี่ยพี่ตลอด เราหันหลังให้เราไม่เห็นท่านมาเนี่ย
ท่านก็จะพี่แจ๊คครับหันไปปุ๊บท่านจะยกมือไหว้ก่อนเลย
หายากครับที่จะมาอยู่กินอยู่ทำงานกลางแดดของลูกน้องอย่างนี้
ซึ่งน่าจะเป็นคนต้นที่ผมมาอยู่ที่นี่
ถึงจะคบกันไม่กี่เดือน แต่ท่านได้ใจลูกน้องทุกคน
พี่ย้อนไปเรื่องของขวัญเห็นว่าตอนแกะมาเนี่ยน้ำตาซึมเลยเหรอ?

ก็ขังครับน้ำตาขลังแล้วก็หยดหน่อยครับ
คือผมไม่คิดว่าสารวัตรท่านจะรู้ว่า
ไม่เคยคุยกันนะครับว่าผมเป็นเด็กหง

แต่ว่าบอกว่าใส่เลยต้องใส่เลยนะต้องใส่เลย
ทั้งที่เราคงราคาอะไรมันยังอยู่ครับ

ตามที่สารวัตรให้ใส่ผมก็ใส่เลยครับ

พี่ของสารวัตรสิวเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
บอกว่าครอบครัว ภูมิใจกับน้องคนนี้มาก
รู้สึกภาคภูมิใจกับความซื่อสัตว์ของน้องชาย
และขอบคุณทุกเสียงชื่นชม
ที่มีมาให้กับสารวัตรสิวและครอบครัว
นี่เป็นเกียรติแก่วงตระกูลอย่างมากครับ
ส่วนทางคดีขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจและผู้บังคับบัญชา
ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกว่าสารวัตรสิวเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว

มีลูกวัยอายุไม่กี่ขวบที่ต้องคอยดูแล
ทางครอบครัวบอกว่าขออนุญาตแก้ไขข่าวตรงนี้หน่อยได้ไหม
น้องชายเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ
สารวัตรสิวมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
มีภรรยาที่น่ารักมีลูกที่น่ารัก
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดที่ทางครอบครัวอัปเดตและก็ชี้แจงตรงนี้นะครับ
จากนี้ไปจะขอจัดงานให้กับน้องชายอย่างสมเกียจ
และจัดงานเป็นการภายในครอบครัวครับ
หลังจากนั้นจะของงดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

โพสต์คลิปแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพันตำรวจตรี
ศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรสิว
หรือชื่อเล่นจริงก็คือชื่อแบงค์

แต่เพื่อนร่วมรุ่นส่วนใหญ่จะเรียกสารวัตรสิว

เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ หกสิบเจ็ด

สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย
เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงาน

ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ตลอดระยะเวลาการรับราชการที่ผ่านมา
สารวัตรสิวนั้นทำงานด้วยความซื่อตรง
สร้างผล งานการจับกลุ่มปราบ ปรามคนร้ายมาแล้วตัวอย่าง ที่ดีตัวเยี่ยง

ไม่ว่าจะเป็นการจับกลุ่มคดีเสียโป้
การจับกลุ่มอดีตนางเอกแยมธมลพรรณ์และสามี
คดีเปิดเว็บพนันออนไลน์
นอกจากนี้ได้ร่วมจับกลุ่มขบวนการขนยาเสพติด
รายสำคัญในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
ยึดของกลางได้หลายแสนเม็ดเลยนะฮะ
ยาเสพติดคดีใหญ่ตอนนั้น

พันธุ์ตำรวจตรีศิวกรสายบัวชื่อนี้
คนนี้จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดไป
และนี่คือคลิปแสดงความอาลัย
ต่อพันตำรวจตรีศิวกรหรือสารวัตรสิวครับ
สำหรับพี่ซิลก็เป็น ตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการเสียสละ
เป็นคนที่รักน้องรักทีม
เป็นคนที่จริงใจตรงไปตรงมา
ถ้าลูกน้องเดือดร้อนโดนรังแก่เนี่ย
สิวก็จะเป็นคนแรกเสมอที่ เข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้
สิวเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนฝูงมาก
เวลามีปัญหากันก็จะช่วยเพื่อนก่อนเสมอค่ะ

ความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยอีกครั้งหนึ่งจริงนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องทางคดีหนึ่ง
ในผู้ต้องหาที่เป็นมือยิง

และตำรวจก็เลยต้องยิงสวนนะคะก็คือหน่องท่าผา ทีเนี้ยเมื่อเสียชีวิตไปก็ต้องนำร่างไป ครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะและครอบครัวก็เดินทางมารับศพของผู้ต้องหาคนนี้
แต่วันนี้ที่มันกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือพี่ชายของผู้ต้องหา
พี่ชายของหน่องท่าผาพี่ชายบอกว่าทำไมต้องเรียกน้องเขาว่าหน่องท่าผา
น้องเขาไม่ได้ เป็นคน ท่าผาหรืออะไร เป็นคนบ้านโป่งห้วยลึกผมให้สัมภาษณ์ไปพวก พี่ช่วยอะไรผมได้ก่อนครับ
แล้วบอกด้วยว่า ภูมิใจที่น้องตายอย่างหมา ภูมิใจที่น้องตายอย่างหมาพิษบู ฮะ

พูดแบบนี้จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ครอบครัวมารับศพของนายธนันชัยหมั่นมากอายุสี่สิบห้าปีหรือหน่องท่าผา
ผู้ต้องหายิงสารวัตรสิวนะคะและยิงพันตำรวจโทวสินที่ได้รับบาดเจ็บอีกท่านหนึ่ง
ทีนี้ค่ะพี่ชายของหน่องท่าผาบอกว่าจะนำร่างของน้องชายไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหนองกบตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ทีมข่าวก็ถามว่าติดใจสาเหตุการตายของหน่องท่าผาไหม
หรือระยะเวลาการตายหรือไม่ติดใจอะไรไหมในเรื่องของการถูกวิสามันเนี่ยค่ะ
พี่ชายของหน่องบอกว่า ถ้าผมติดใจ นักข่าวจะช่วยอะไรผมได้ไหม
ทุกอย่างมันจบแล้วขอไม่พูดอะไร แล้วก็บอกว่าเลิกลงข่าวว่าเป็นหน่องท่าผาได้ละ จ ครับ
หน่องเนี่ยเกิดกรุงเทพเป็นคนบ้านโป่งห้วยลึก
ที่สำคัญเขาตายแล้วบอกว่าน้องอะตายแล้ว ตายอย่างหมา ตายอย่างหมาพิษบู
นี่ไม่ใช่หมาชิสุ ฟังเสียงดูค่ะ ครับ
น้องผมมันตาย ตายไม่ว่าตายอย่างหมาด้วยผมก็ภูมิใจว่ามันตายอย่างหมา
หมาพิษบูไม่ใช่หมาที่ฉุกเพราะตระกูลบ้านผมลุงผมเป็นกำนัน
เขารู้จักกันหมดแล้วครับ แล้วผมขอย่าง
น้องผมไม่ใช่หนองท่าผา น้องผมบ้านเกิดอยู่กรุงเทพ
คนบ้านโป่งคนห้วยลึก คนมีความศักดิ์ศรี
ไม่ใช่ไปลงข่าวกันน่องท่าผ่าน่องบ่อครับ
ผมขอแค่นี้แหละครับทุกอย่างมันจบ ผมขอให้จบ
พี่นิดเดียวครับไอ้เรื่องที่เราติดใจเรื่องเรื่องระยะเวลาการตายเนี่ย

ก็ผมถึงบอกผมติดใจพี่ช่วยผมได้ไหมล่ะ พี่แค่นั้นแหละ
พี่มีอะไรอยากเรียกร้องความเป็นธรรมไหมครับเพราะว่าเราติดใจเรื่องอะไรครับ
ให้มันจบดีกว่าพี่เพราะว่าไปปุ๊บมันก็โดนนายสั่งนู่น
นายสั่งนี่จบอะครับ
นี่คือพี่ชายของหน่องท่าผามือยิงที่ถูกตำรวจวิสามันจนเสียชีวิตไป
มีรายงานว่าทางแพทย์ชนสูตรพลิกศพสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้มีการผ่าพิสูจน์ศพ
แล้วก็รายงานไปยังผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เบื้องต้นก็คือร่างกายของหน่องท่าผาถูกคมกระสุนสี่จุดค่ะ
ใต้คางซ้าย ลำคอขวา ราวนมขวา หน้ารักแร้ซ้าย กระสุนปืนทำลายกระดูกสันหลัง
อกปอดและตับเสียชีวิตทันที
คุณผู้ชมคะที่วัดหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพหน่อง
ครอบครัวจัดงานแบบเรียบง่ายมีญาติใกล้ชิดมาช่วยจัดเตรียมงาน
เราได้คุยกับภรรยาของหน่องนางสาววัฒนิกา

เธอก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าได้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะมีกระแสข่าว
ลักษณะที่ว่ามีชื่อของเธอไปร่วมงานที่บ้านกำนันนกด้วย
บอกไม่จริงเลยตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย
อยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ได้ออกไปไหน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครอบครัวไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับหน่อง
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกกดดัน
ไม่อยากรับรู้ข่าวสารใด
มีอยู่ช่วงนึงนะคะนักข่าวก็ถามว่า
แบบนี้อยากให้กำนันนกที่เป็นโอ้โหเจ้านายสุดที่รักของหน่องเนี่ย
มาร่วมงานศพหน่องไหมภรรยาตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
เขาเรา เขา เรา เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่อะไรเลย
ดึงเราเข้าไปเกี่ยวด้วยมันไม่ใช่ค่ะอ๋อ

พูดยังไง

ถ้ามาก็มาได้ไม่เป็นไร

สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพและสวดพระพิธรรม

ในส่วนของพิธีชาปนกิจจะมีขึ้น สิบห้านาฬิกา

แล้วชาปนกิจทันทีนะคะ